วันนี้นะฮะมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ดูด้วย
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของนกในตำนาน
ที่หาชมได้ยาก
เฮ้ย คุณเคยเจอไหมกับนกในลักษณะแบบนี้

ว่าแต่มันคือนกอะไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับมาเบรก
เล่าข่าวที่ว่ากันว่าน่ารักจริง ประทับใจมากเลยอะ
คือลูกสาวกำลังจะแต่งงานแล้วก็ต้องตัดชุดแต่งงานถูกไหม
แล้วก็ไปถ่ายพรีเวดดิ้ง แต่อย่างนี้ละกันครับ
เจ้าสาวบอกว่าไม่ต้องไปตัดชุดใหม่เอาชุดเก่าของคุณแม่ที่เคยใช้ในงานแต่งกับคุณพ่อ

โอ้ยสวย ของ แม่ นี่คือภาพเก่า ตอนคุณแม่ แต่งงาน
โอ้โห ชุดของแม่เป็นแบบนี้
ผ่านมาสามสิบปีลูกสาวเอามาใช้ในงานแต่งของเธอเลยครับ
ใส่ถ่ายพรีเวดดิ้ง ในธีมวินเทจ สวยนะ
โอ้โหมันช่างเข้ากันอะ
ที่ใช้ชื่อว่าแพรวเพชรนะครับ
เธอนั้นนำชุดแต่งของคุณแม่เอามาใส่ในงานแต่งของตัวเธอเอง

และทั้งหมดนี้นะเธอบอกเป็นความตั้งใจของเธอ
ที่อยากจะเอาชุดงานแต่งของคุณแม่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำดี
มาใส่แล้วก็มาเก็บเอาไว้ในหัวใจในความทรงจำของเธอ

เรียกได้ว่าเป็นความทรงจำดีของคุณแม่ณงานแต่งจริงนะ
โอ้โหเหมือนกับว่าเอาไงอะ
เหมือนได้เห็นงานแต่งของคุณแม่อีกครั้ง

คือมันเป็นความประทับใจของคุณแม่เนาะ
ความทรงจำดีในวันแต่งงานของคุณแม่เนี่ย

มาอยู่ในความทรงจำดีในงานแต่งงานของเรา

คือปกติเราจะเคยได้ยินเคยเห็นนะ
แบบว่างานแต่งเนี่ยอาจจะเป็นแหวนเพชรของคุณแม่

หรือว่าเป็นสร้อยทองสร้อยเพชรอะไรก็ว่า

โอ้โหนะคะเรียกว่าเป็นชุดสวยคลาสสิก
ไม่ว่ายุคสมัยไหนผ่านไปแต่ยังสวยอมตะอยู่
จริงนะคะต้องชื่นชมจริงนะคุณแม่เนี่ย
ก็มีวิสัยทัศน์ด้วยนะ เห็นแล้วคุณชิสาคิดในใจ
อยากแต่งอีกสักรอบ เดี๋ยวจะเก็บชุดของตัวเองไว้
ให้ลูกสาวบ้าง อ่า ใช่ไหมคะ ดีไหม เก็บไว้ดีๆล่ะ
ตอนนี้ต้องไปดูก่อนว่าหนูแทะหรือยัง เออเป็นความทรงจำดี
ใครมีโอกาสนะลองดูซิว่าจะมีชุดแบบนี้
ส่งต่อให้ลูกเราหรือไม่ส่วนคุณแม่คุณลูกคนนี้
รอดูว่าจะส่งต่อถึงทายาทของคุณแพรวเพชรหรือเปล่า
เออลองดูรอดูแล้วกันนะคะครับมาดูอีกหนึ่งตำนานค่ะ
คือนกที่อยู่ในตำนานโบราณอย่างนกฟินิก
ก็เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็น จริงๆอะแล้วเคยเห็นไหม
คุณคะคุณต้องตั้งใจดูคลิปนี้เพราะว่าเขาบอกนี่คือนกฟินิกตัวจริง

ริงบินให้เราเห็นกับตาเลยเนี่ยค่ะ
และนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่หุบเขาแห่งหนึ่ง

นี่คือนกค่ะที่เขาเรียกว่าไก่ฟ้าหลังขาว

มันเป็นนกที่เรียกได้ว่าได้ฉายาเทพแห่งพงไพร

ถ้าตอนมันเดินปกติทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้
หางจะยาวหน่อยนะคะคล้ายกับนกยูงเหมือนกันนะ
แต่สีมันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ
มักอาศัยอยู่ตามป่าไม้อบอุ่นป่าดิบชื้นบนเทือกเขามณฑลยุนนานประเทศจีน

จะบินแล้วกลางปีกออกมาก็จะบินออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ
มันบินอยู่สูงเหมือนกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นนกที่เรียกได้ว่าสง่างามแล้วก็เหมือนอยู่ในตำนานนะคะ
ถือว่าถ้าใครได้เจอนกตัวนี้นะคะโชคดีมากนะ
เพราะว่ามันเป็นนกที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้วแล้วก็จัดเป็นสัตว์คุ้มครองของจีนด้วย
และต้องบอกว่ามันเป็นนกที่มีคุณค่ามีเรื่องราวมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
ในสมัยราชวงศ์ถังบอกได้เลยว่านกตัวนี้เป็นตำนานอยู่ในเรื่องราวเรื่องเล่าของหลายๆยุคหลายๆสมัย
ก็จริงนะถ้าเราเคยดูพวกหนังจีนกำลังภายใน
อาจจะต้องมีบินมาแล้วนกขาวลักษณะแบบนี้

ที่บนนั้นจะมีวรยุทธ์ง้อไบ๊

แต่ที่ที่ไปเนี่ยคือเมืองจังโจมณฑลฝูเจี้ย

ไม่ใช่ขาวเหลืองซานเออนะคะคนละที่กัน
แต่เอาก็เป็นคลิปจากต่างประเทศเอามาให้ดูกันนะคะ

คุณไปดูแล้วกันไปหาดูเพิ่มเติมมานะ

ยายก็บอกว่าแมวมันติดอยู่บนต้นไม้
ไอ้แมวตัวนี้ร้องแมวแมวแมว

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ในเบรกนี้เราจัดไปแบบยาว

กับเรื่องของคุณลุงคนหนึ่ง
คุณลุงคนนี้ขับรถแล้วก็เมาไง

จนสุดท้ายนะพลเมืองดีต้องมาช่วย
ช่วยคุณลุงแล้วจะช่วยยังไงช่วยแบบไหนไปดูกันค่ะ
ไหมครับเมาไหม ไม่เมา เอาดี ดี ๆโอ้โห นี่ลุงเขาบอกลุงเขาไม่เมาอะ แต่ผมอยากไปนอนกลับกลับบ้านผมอยากไปนอนบ้านผมอะ อ๋อกลับไปนอนแต่แต่
ลุงชนเขาลุงทำไงอะ ผมไม่ได้ว่าอะไรไงก็เดี๋ยววันนี้ก็ว่ากัน
ดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เออ โอเค โอเคหรือเปล่า ผมจะไปบ้านนะ ผมอยากจะนอน
ลุงชนเขาอะลุงชนเขาอ่าลุงก็จอดรอเจ้าของรถมาดิครับ ผมเข้าใจแล้วไง

คุณลุงคะคุณลุงทั้งเมาทั้งง่วง
แบบนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าคุณลุงเนี่ยขับรถไปชนคนเขา

ลุงลุงเมานะ
ลุงก็บอกอย่างเดียวว่าลุงง่วง

ลุงก็ยืนยันอย่างเดียวว่าจะกลับบ้านนอน

แต่พอชนแล้วถ้าคุณไม่เคลียร์กับเจ้าของ

แล้วโทษหนักกว่าเดิมด้วยนะคะ

ก็ต้องรอค่ะ

บอกคล้ายกันแหละว่ามันเป็นสูตรของคนเมาแล้วขับ

ขอกลับบ้านไปนอนก่อนเพื่อให้แอลกอฮอลมันเจือจาง
พอตรวจแอลกอฮอลไม่เจอก็จะได้ไม่มีความผิดอะไร

เออเนี่ยค่ะมันก็อาจจะเป็นทริคที่หลายคนอาจจะใช้
แต่ว่าไม่แนะนำนะผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
และสำคัญก็คือ ยังไงนะ
เมาไหมค่ะ ถูกต้องแล้วคุณตำรวจเขามีวิธีนะ
ต่อให้คุณไปนอนพักผ่อนอาบน้ำเรียบร้อย
ปะแป้งแป้งยงแป้งเย็นอัดตรงรักกะแร้แล้วยังไงมันก็ขึ้น
ขึ้นยังไงก็คือการตรวจเลือด
เจาะเลือดนะคะก็สามารถตรวจแอลกอฮอล์ได้ด้วย
ที่สำคัญคือมันอันตรายไง
นี่ชนเฉียวชนนิดนึงอาจจะได้รับความเสียหายเรื่องรถ
แต่ถ้าหากว่าเมาหนักชนไม่รู้เรื่องแล้วก็เกิดมีคนเจ็บคนตายมา

เราเคยอ่านข่าวแบบนี้หลายครั้งแล้วมันเป็นเหตุสลดจริงที่
ต้องมีผู้เสียชีวิตผู้เสียหายจากการที่ว่า

ตายายคู่นึงเห็นแล้วน่าสงสาร
เพราะว่าขับรถไปขายกล้วย

เพราะว่าตอนระหว่างทางกำลังจะกลับ
ดันไปเจอพวกมิจฉาชีพขับรถเบียดเพื่อตบทรัพย์

เรื่องราวเป็นยังไงติดตามหน่อยฮะ
โอ้โหน่าเห็นใจค่ะ

นี่คือคุณตานิดและคุณยายละมัย
แก้วดวงดีอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นสามีภรรยาชาว
ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยฮะ
ทั้งคู่บอกว่าน่าจะถูกแก๊งตบทรัพย์หลอกเอาเงินไป
ไอ้พวกขับรถเบียดแล้วมาตบซ้ำนั่นแหละ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าตายาย โหน่าสงสาร
เรื่องของเรื่องขับรถกระบะคันเก่าเนี่ยนะฮะไปขายกล้วยที่ตลาดเช้าเมืองเลย

แล้วขับไปถึงบริเวณสะพานน้ำเลยก็มีรถเก๋งสีดำขับข้างหน้า
แล้วคุณตาก็คิดว่าน่าจะต้องแซงเพราะลักษณะรถเก๋งเนี่ยตั้งใจขับช้าไง

แล้วตัวคุณตาแกขับด้านหลังแกจะรีบเอาของไปส่ง

แล้วก็เลยออกเลนขวา

ถูกพอขับแซงไปเท่านั้นแหละมันมีรถกระบะมาขับเบียดด้านขวา

มาในจังหวะเดียวกันกับที่คุณตากำลังจะขับแซง
ราวกับว่านัดกันไว้โอเคดูเหมือนอุบัติเหตุ
แต่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นว่าไปเจอกับพวกแก๊งเบียด

พอชนกันสะกิดกันไง
พอชนกันสะกิดกันคุณตาแกก็ไม่ได้ไปหนีนะ
แกก็อยากจะรับผิดชอบแหละคนมีความรับผิดชอบอะเนาะ

ไอ้ทางฝั่งที่คาดว่าจะเป็นผู้เป็นพวกมิจฉาชีพเนี่ยนะ

บอกว่านี่ขับรถยังไงมาเฉียวชนรถผม

พอถามแบบนี้คุณตาคุณยายตกใจสิคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าก็ไม่ได้ต่ออย่างนั้นจริง

โอ้โหแต่คุณตาแกบอกว่าไม่มีหรอก

เจ็ดพัน เงินที่ไปขายกล้วยนั่นน่ะ

เห็นว่าแต่ละครั้งที่ขายกล้วยก็ขายได้ไม่เยอะนะ
กว่าจะเก็บได้รวมเจ็ดพันคุณคิดเอาแล้วกัน
เนี่ยสุดท้ายกลับมาบ้านไปหมดแล้ว
แล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้กับลูกหลานได้ฟัง
ลูกหลานก็มองแหละคาดว่าน่าจะเป็นพวกแก๊งตบทรัพย
ไอ้พวกเบียดไอ้พวกขับเบียดตั้งใจขับเบียด
เพื่อให้เกิดอุบัติเหตุแล้วมาเรียกตบทรัพย์นั่นเองนะครับ

เราเองก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้าหากไปแจ้งกับทางตำรวจเชื่อว่าคุณตำรวจเนี่ย
ถ้ารับเรื่องไว้แล้วก็น่าจะไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิด

น่าจะทราบน่าจะได้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเข้าข่าย
มิจฉาชีพขับรถเบียดเพื่อตบทรัพย์หรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปตามดูหลักฐาน
ตามกล้องวงจรปิดต่างแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้
หรือแจ้งความเอาไว้ถ้าหากรู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดนะ

ไม่ว่าจะยังไงก็ตามให้มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

หรือคุณไม่มีประกันไม่เป็นไรคุณอย่าเพิ่งตกใจ

ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยไก่เกลี่ย
อันนี้ก็จะช่วยการจัดการให้มันถูกต้องตามกฎหมายดีกว่า
มันดีกว่าการไปจ่ายตังค์ให้ตรงให้ตังค์กันตรงนั้น

แต่บางครั้งบางคราเดี๋ยวมาเก็บตังค์เพิ่มอีก
เดี๋ยวมีปัญหามันจะเป็นปัญหาเพิ่มเติม

แล้วก็แสดงความเห็นใจคุณตาคุณยายด้วยนะคะ
ที่ลำปางค่ะก็มีเหตุเหมือนกัน
เป็นเหตุฉกชิงวิ่งราว

กับข้าวเวลาที่เราไปซื้อที่ตลาดแล้วแขวนไว้ที่รถ
สุดท้ายนะคะโจรก็มาฉกไปง่ายเลย
เกิดยังไงขึ้นไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
ไปดูค่ะที่นี่คือตลาดสดรอบเวียงอำเภอเมืองลำปางนะคะ
ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่บริเวณจอดมอเตอร์ไซค์
จอดกันอยู่หลายคันทันใดนั่นเองค่ะ
สายตาของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
มองไปเห็นถุงกับข้าวเนื้อหมูต่างนานา
แขวนอยู่รถข้างรีบคว้าไปอย่างรวดเร็ว
จากนั้นนะคะถอยถอยมอเตอร์ไซค์ออกมา
แล้วก็รีบบิดหนีหายไปเลยค่ะ

ผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความให้ตำรวจตามจับกลุ่มค่ะ
จึงจับกลุ่มนางสาวบุญช่วยเกรดวงอายุสี่สิบเจ็ดปีมาสอบสวน

ที่สวมเสื้อสีน้ำเงินใส่หมวกกันน็อกนี่นะคะ

นางสาวบุญช่วยผู้ก่อเหตุบอกเคยทำมาแล้วสามครั้ง

ทำที่ตลาดออมสินตลาดสดรอบเวียงแล้วก็หน้าโรงเรียนบุญวาสวิทยาลัยอะค่ะ
แล้วบอกว่าขโมยเนื้อหมูเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องไม่ได้เอาไปขาย
แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อนะคะเพราะตรวจปัสสาวะผู้หญิงคนนี้
เจอสารเสพติดค่ะก็เลยคิดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะขโมยเนื้อไปขาย

เบื้องต้นเลยแจ้งข้อหารักทรัพย์และเศษสารเสพติดไปนะคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะเล็กน้อยก็ขโมยกันได้
เออเวลาเราไปตลาดนะเอาผมเข้าใจนะบางทีขี้เกียจที่จะหิ้วว่าของมันเยอะ
เออไปตลาดทั้งทีซื้อเยอะไง
ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ กะมาวางไว้ตะก้าหน้ารถบ้าง ค่ะ

โดนขโมยสิครับ อืม เออ โอ้
น่าเห็นใจ บางทีต้องใช้ทริคอย่างนี้แม่ผมทำประจำ ค่ะ

แม่บ้านมืออาชีพฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปซื้อให้ครบ

ร้านแรกน่ะจะซื้อแล้วฝากเอาไว้

รูดมาเลย แม่คุณเป็นคนเดียวเหรอคะ? ใช่

ทุกวันนี้คุณก็น่าจะได้ไปช่วยคุณแม่นะ
มีโอกาสจะไปเพราะแม่ไปวันหนึ่งสามตลาดได้

คุณผู้ชมครับไปดูโจรรายนี้เรียกได้ว่าคงจะหิวจัด
ไปขโมยต้มไก่ชาวบ้านเขาอะครับ มึงเอามาทำอะไรที่นี่ นี่เลยหม้อหม้อกูเลย อื้อหือ ต้มไก่กู เฮ้ยมึงเอามาได้ไงวะมึงขโมยมาได้ไงวะ ห่างจากร้านกู

มันมีขาเหรอมันเดินมา เอง ได้เหรอ ตั้ง หกถึงเจ็ด กิโลจากร้านของฉัน นี่เจ้าของครับโอ้โหโมโหจริงๆ มันมาได้ ไง เออแปลกใจ ค่ะ เออ
ต้มไก่ต้มไก่แบบว่ารสโอชะไว้เลยกะว่าจะได้กินแล้วเดี๋ยวจะแบ่งให้แม่กินด้วย
สุดท้ายไม่ได้กิน แล้วพอต้มไก่เขาหายตอนแรกเขาทำไงรู้ไหมคุณชิสา
เรื่องจริงคุณผู้ชมโพสต์เฟซบุ๊กบอกต้มหม้อไก่ฉันหายใครรู้ช่วยบอกที
หม้อไก่เหรอโอ้ เห็นนะเห็นนะเห็นอยู่แถวไหน อะ
แถวถนนเส้นบ้านตาเพชรบ้านข้ามเหนือจังหวัดสุรินทร์
ก็อยู่ไม่ห่างจากร้านของเขานั่นแหละ

นี่ไงเจอ หม้อฝาหม้อ เนื้อไก่ล้วนๆหายไป หลักฐานเลย แต่สิ่งที่หายไปก็คือ
เหลือแต่ขิงขาตะไคร้ใบมะกรูด
ไม่แน่ใจว่ามีพวกใบสมุนไพรด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าไอ้ต้มไก่ส่วนใหญ่หลายที่เขาใส่ใบสมุนไพรลงไปด้วย

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปถามนายอดีศักดิ์ทรงสำเร็จ
เจ้าของหม้อไก่เขาเล่าให้ฟังว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ตัวเขาก็ไปหาไก่อย่างดีมานะ

ถูกเอามาทำต้มยำไก่ให้แม่

แล้วทีนี้วันรุ่งขึ้นยี่สิบสองพฤศจิกายนนะ
ก็ถามแม่ไปแม่แม่ต้มยำไก่ที่วางเอาไว้มันหายไปไหน

แม่บอกก็ไม่รู้ก็วางอยู่ที่เดิมนะ

สุดท้ายก็โพสต์เฟซบุ๊กตามหาแล้วเจออย่างนั้น
นี่เขาแค้นจัดถึงขั้นว่ายังไม่ล้างหม้อเลยนะ

เรื่องของเรื่องเขาคาดว่าจะมีคนขโมยไปนั่นแหละ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นฝีมือใคร
มันคงไม่ใช่สิงสาราสัตว์แถวนั้นหรอก เพราะว่าอะไรเหลือแต่พวกไอ้เครื่องสมุนไพรเนื้อไก่ตักกินอะตัดประเด็นนี้ไปได้เลย
ยงเลย เออแปลกเหมือนกัน อะสุดท้ายนายคนนี้นะครับนายอดิศักดิ์ก็ทิ้งท้ายไปบอกว่า อืม ใครกัน
อยากให้คนที่ขโมยไปเห็นข่าวนี้
แล้วสำนึกด้วยนะกินไก่ฉันไป

โอ้เดี๋ยวบอกสูตรให้ด้วย
พูดกันตรงก็ได้ถ้าอยากได้อะไรนะคะ
เอาจริงนะถ้าให้ผมเดานะ
คนแถวนั้นแหละคุณไปหาเอาดีเถอะ
จริงมันต้องรู้สิว่าคุณต้มไก่อยู่

ในเมื่ออยู่บ้านนี้น่าจะมีต้มไก่แล้วบุกเข้าไปเอาอย่างนี้เหรอ?
ก็เป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจ
ใช่ไหมมันต้องระแวกนั้นแหละ

โอ้โห ต้มใหม่เถอะไหม
น่าจะง่ายกว่าอันเก่าก็อ่าลืมไปเถอะไป

โอ้โหเรื่องหม้อต้มไก่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของความคิดถึงมันก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวได้นะคุณชนะ
หนุ่มคนนึงเลิกกับเมียไปแล้ว
แต่คิดถึงเมียก็เลยต้องดื่มย้อมใจ

ก็เลยไปเอาของของรักของเมีย

เขาว่าไม่ดีอย่างนี้ให้คุณตำรวจมาช่วยตรวจสอบหน่อยค่ะ
มีดอก
กระเป๋าคนไป อุ้ย
ดูก็ยังคุยกันหัวเราะคิกคักอยู่เลย
โอ้โหแต่ว่าถ้าคือแทบจะคุยไม่รู้เรื่องค่ะคุณชนะ

หนุ่มอายุสามสิบหกปีคนนี้แหละค่ะ
ชื่อว่านายสมภารศิลาจันทร์นะคะ
เขาอาศัยอยู่ที่บ้านห้วยหินลาด
ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
อาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเป็นคนกลางของบ้าน

ตำรวจเนี่ยขอค้นตัว
มีอาวุธปืนไหมมีระเบิดหรือเปล่า
ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร
ทำอะไรไปเผาเข้าของเครื่องใช้ใคร

แต่แม่และพี่น้องของนายสมภารเนี่ย

นายสมภารเนี่ยเมาอารวาส
ทุบทำลายข้าวของในบ้านพังเสียหาย
แล้วก็เอาข้าวของไปเผาอยู่ที่ริมรั้วข้างบ้าน
จะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะ
หลักฐานมีพยานมี

เพราะกลัวว่านายสมภารเนี่ยจะคลั่งหนักกว่าเดิม

นายสมภารก็เลยยอมรับจำนวนรับสารภาพว่าทำจริง
แล้วก็พาคุณตำรวจไปดูจุดก่อเหตุ
ที่เผาซากกระเป๋าของเมียเนี่ยนะคะ
เรียกว่าเผาไม่เหลือชิ้นดีเลยค่ะ
เขายอมรับนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปตัดอ้อยมาแล้วก็
กินเหล้าจนเมา กลับถึงบ้านรู้สึกโอ้ยคิดถึงเมียขึ้นมา ครับ

เลิกรากันไปปีนึงแล้วแต่มันทั้งรักทั้งแค้น
ก็เลยเอาข้าวของที่เห็นอยู่เนี่ยมาเผาค่ะ

ตำรวจก็เลยไม่ได้อาการอย่างนี้ไม่ดีแน่
พาไปคุมตัวดีกว่าสงบสติอารมณ์หน่อยนะคะ
เลยพาไปที่สพน้ำพองและแจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย

ตอนนี้รอผลอยู่นะถ้าหากว่าออกมาเป็นสีม่วง
แล้วก็เดี๋ยวดำเนินคดีเพิ่มแน่นอนนะคะ
ส่วนแม่เองค่ะแม่บอกอยากให้แค่ตำรวจมาช่วยจัดการ
แต่ไม่ต้องถึงขั้นแจ้งความดำเนินคดีก็ได้

เพราะว่าของมันเสียหายไปแล้วก็ถือว่ามันเสียหายไป
แค่อยากจะให้ไปนอนพักที่ห้องขัง

สงบสติอารมณ์ก่อนถ้าหายแล้วสั่งเมาแล้วค่อยกลับมา
เรื่องราวที่มันเกิดเพราะว่าคุณเมาแล้วคิดตะเลิศไปด้วยตัวของตัวเอง

เมาเมาแล้วอะไรนะตะเลิศ

อันนี้เรื่องจริงนะมันควบคุมตัวเองไม่ได้ในเรื่องของความรัก

เนี่ยคุณเอามาคิดมาทำร้าย

ไปลองฟังเพลงของพี่ซิลดูอันนี้ผมลองนึกเนื้อแล้วนึกไม่ออกจริง

เอาไปดูเรื่องใดเป่าผมบ้าง

ซื้อมาใช้งานเพราะว่ามันอันตรายอยู่เหมือนกัน

โอ้โห

เครื่องใดผม หรือว่า
เผาผมกันแน่ จะเผากันเลยเหรอครับ

นี่คือลักษณะของรายรุ่นไหนคะเนี่ย

ค่ะแดงฉานขนาดนี้โอ้โหผมจะเหลือไหมคะ
งั้นลองเปลี่ยนไหม เปลี่ยนจาก เปลี่ยนใด
เอามาใช้เป่าผมเอาไปปิ้งขนมปังดีกว่าครับ
น่าจะอบแล้วก็กรอบดี
ไม่เอาสิเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยต้องระวังจริงนะ
เขาบอกว่าเนี่ยซื้อผ่านทางออนไลน์แต่ผมบอกไว้ก่อน
ของออนไลน์ไอ้ดีมันก็มีเยอะ แต่ของที่มันดูแล้วผิดพลาดมันไม่ได้ใช่ ค่ะ
อย่างที่สั่งมันก็มีอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นบางทีต้องดูด้วยนะซื้อมาแล้วมันมีเรื่องของการประกันรับคุณภาพหรือเปล่า
บางครั้งมันไม่คุ้มคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องดูให้ดีของมีคุณภาพ
เพราะถ้ามันพลาดพลั้งขึ้นมาอันนี้ผมเคยเห็นนะ
ใช้ใดแบบใช้นานมันระเบิดตึ้มขึ้นมานี่หัวไหม้เลยนะครับ

อันตรายนะครับสำหรับใดเป่าผมเนี่ยยังไงขอขอบคุณคลิปนี้

ก็คือสมัยนี้มันใช้เบอร์โทรศัพท์ในการลงทะเบียนแอปพลิเคชันต่างมากมาย
แล้วบางคนอาจจะกังวลไงว่าการที่เราให้เบอร์โทรศัพท์คนอื่นไปแล้วเนี่ย
เขาจะสามารถเอาเบอร์โทรเราไปเช็คข้อมูลบัญชี
ข้อมูลเงินที่มีในธนาคารได้
ทำได้หรือไม่ดูเรื่องนี้กันค่ะ
อะฟังให้ดีนะคะจากกระแสโซเชียลที่เขาแชร์กันเรื่อง
หากรู้เบอร์มือถือที่คุณผูกกับพร้อมเพลย์น่ะ
ถ้าใครรู้เบอร์นี้นะคะมันจะทำให้รู้ยอดเงินในบัญชีได้
ล่าสุดค่ะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
และทางธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลัง
ออกมาให้ข้อมูลแล้วนะคะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ
เนื่องจากธนาคารและบริษัทที่ดูแลระบบกลาง
ไม่สามารถนำข้อมูลลูกค้ามาเปิดเผยหรือขายต่อข้อมูลได้

นั่นคือพระราชบัญญัติธุรกิจสถาบันการเงิน
และพระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
รวมไปถึงพระราชกฤษฎีกาควบคุมดูแลธุรกิจบริการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์
กฎหมายเหล่านี้ค่ะควบคุมอยู่ทำให้ไม่มีสิทธิ์ที่จะนำข้อมูลเบอร์โทรส่งให้ลูกค้า
รวมไปถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบเรื่องของยอดเงินบัญชีของเราได้
เพราะฉะนั้นใครที่มีบัญชีพร้อมเพลย์ที่ผูกกับเบอร์มือถือแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ
ว่าใครจะมารู้ยอดเงินในบัญชีของเราว่ามีแสนล้านพันล้านหรือจะมีสองบาทสามบาทก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป
พี่ก้าวตามไม่ทันแล้วน้อง เอ้ย มันไวจริงๆ อะไปดูเรื่องนี้กันบ้างช่วยกันหน่อยช่วยลุ้นเขาบอกว่าลุ้นยิ่งกว่าดูบอลโลก แมวฮะมันไปติดอยู่บนยอดไม้ต้องไปช่วยกันเอาลงมาครับ มัน ไวมากจริงๆค่ะ ทำไมอะ
นี่นี่นี่นี่ กู้ภัยมาแวว ทางศูนย์วิทยุกู้ชีพมูลนิธิพิทักษ์การนะฮะเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โอ้ยมาอย่างด่วน
ก็ได้รับแจ้งว่ามีแมวดำไปติดอยู่บนยอดไม้ฟังดูก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดา
นี่ขับผ่านไปแล้ว แมวมันอยู่ ข้างบนดูดีๆดูดีๆเห็นไหมดำๆนั่นน่ะ อยู่ ตรงแง่งไม้พอดีแล้ว มันก็ร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวช่วยด้วย อ่าไหนไหนล่ะต้น ไหนล่ะ อ้าวอยู่ตรงนั้น เลยโอ้โ ห

กู้ภัยไปถึงเขาก็พยายามเนอะจะเอาแมวลงมาให้ได้
แต่แมวมันก็ร้องบอกไม่ยอมลง
บอกลงมาลงมาแมวบอกแม่ลงแม่ลงแม่ลง
แก๊งหมามันอยู่ข้างล่าง ใช่ที่มันขึ้นไปข้างบนเพราะมันมีแก๊งหมาอยู่ข้างล่าง ลงไม่ได้

ถูกคุณชิสานี่ ไอ้พวกนี้ นั่งแลบลิ้นแห่แห่ลง มาสิ ลงมาสิเดี๋ยวจะใส่ให้ นี่ก็อีกตัวหนึ่งเพราะ ฉะนั้นทีมกู้ภัยเลยต้องแบ่งเป็น โอ้ตายแล้ว โอ้ หน้า เหี้ยมเชียว โอ้ไม่น่าน้องแมวถึงไม่กล้าลง โอ้
ชุดชุดหนึ่งไปเจรจากับหมา
เจรจากับหมาเจ้าถิ่นให้ออกไปไกลไม่งั้นเดี๋ยวแมวไม่กล้าลง

อีกชุดหนึ่งวางแผนฮะเพื่อที่จะขึ้นไปช่วยแมว
แต่ด้วยความที่ว่านี่ไม้เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมดูนะ
มันอ่อนเนี่ยมันรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีเท่าไ

เพราะฉะนั้นนะครับเลยต้องเปลี่ยนแผน

แล้วใช้อุปกรณ์คล้ายกับไม้สอย

เอามาสอยแมว

อันนี้เรื่องจริงต้องใช้ไม้พันนั้นแหละนี่
มันเป็นบ่วงเหมือนเป็นบ่วงครับดึงแล้วก็เหมือนกับว่า
ผูกที่ตัวที่คอของแมวเอาไว้ฟังดูอาจจะดูโหดร้ายอาจจะดูอันตราย

พี่เขาก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วก็ทำอย่างระมัด
ระวังนี่ไงได้แล้วได้แล้วค่ะ
ค่อยยงโยยงโยดึงมาอย่างนี้
มาแล้ว โอ้ยลงมาแล้ว ใจหายใจคว่ำ ใจ
ปฏิบัติการนี้ใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมงนะฮะ
กว่าจะช่วยเจ้าเหมียวตัวนี้ลงมาได้
ไปถามคนที่เห็นคนแรกคุณยายดาวินาภาอายุเก้าสิบหกปี
คุณยายบอกโอ้ยหลานเอ้ยตอนยายเห็นยายยกมือไหว้ก่อนเลย

พูดหรือว่าท่องคาถาเพื่อให้แมวตัวนี้มันรอด

แต่ยายจะขึ้นไปเองก็ไม่ได้หลานเอ้ย

อยากรู้จังเลยตอนที่ยายเห็นยายท่องคาถายังไงอะครับ
โอ้ มีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ได้ทำบุญเนาะ เจอเจอ

ก็ลุ้นเนาะ โอ้ยเจอ
ยายยายลุ้นเนอะ เออเออ

ดีใจ อ๋อครับ อ่า

ดีใจก็ว่าดีใจแล้วกันยาย
อย่างนี้ครับชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ตรงนี้มันเป็นจุดที่บริเวณใกล้กับบ้านพักข้าราชการตำรวจเนาะ

ยายเนี่ยแกอยู่ของแกคนเดียวอย่างนี้แล้วแกชะลาแย่แล้วอะ
แต่สุขภาพยังแข็งแรงนะยังพูดคุยกับคนแถวนั้นรู้เรื่อง
ไม่ไหวหรอกยายก็ต้องแจ้งให้คนอื่นมาช่วยใช่ไหมล่ะ
สุดท้ายก็เอาเจ้าแมวตัวนี้ลงมาได้ล่าสุดมีผู้ใจบุญฮะ

และตั้งชื่อให้แล้ว ชื่อว่าเจ้าเฉาก๊วย
ดีรอดไปแล้วนะเจ้าเฉาก๊วยนะครับ
ต่อไปก็คงไม่กล้าแล้วมั้ง
กลัวหมา เออนะหมากับแมวก็ยังไม่ถูกกันอยู่วันกันค่ำนะคะ
ได้เวลาไปหาของดีของอร่อยกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปร้านอาหารตามสั่งที่ว่ากันว่าดังมาก
แถมเป็นคนที่ดังมากในติ๊กต๊อกด้วย

ติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
แถมเป็นคนที่ดังมากในติ๊กต๊อกด้วย

ติดตามเลยในช่วงของสวัสดีรอบกรุง

ถ้าเรื่องผัดกะเพราไว้ใจป้าเล็ก
นี่ป้าเล็กแกว่าอย่างนี้

คนเขาเลยเรียกร้านนี้ว่าร้าน

เป็น ไงชื่อป้าเล็กแต่รสชาติไม่เล็กนะครับ หมูกรอบแล้วก็กะเพรากุ้ง อย่างละหนึ่ง จานนะฮะครับ
อยู่ย่านคลองด่านซอยแปดทับห้าจังหวัดสมุทรปราการเป็นอีกร้านอาหารชื่อดังในโลกโซเชียล
โอ้โหก็ให้เยอะขนาดนี้ ภาษาบ้านๆเลยนะ เต็มจานเลยค่ะ
เต็มคาราเบล เออเต็มคาราเบลจริงคุณชิสา
โอ้โหมันน่ากินน่าทานแต่ละอย่างนี่
ถ้าเป็นกะเพราแล้วก็ทีเด็ดเขาเลยครับ

เต็มหรือจะ เป็นพวก หมูมงหมู หมักอะไรอย่างเงี้ยเสร็จ พิธีครับไข่ดาวกบ

มา เมนู แรกของเรานะฮะ คือบางคน ไป แล้วมันรักพี่เสียดายน้อง ค่ะ
คิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรดี

อันนี้เรื่องจริงนี่อย่างกุ้งเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ใส่หมูลงไปด้วย
ก็มีเหมือนกันจานหนึ่งไม่แพง
บาทอะโอ้โห ถ้ากลัวไปไม่ถูกนะครับคุณผู้ชมครับ

โทรไปถามป้าเล็กป้าเล็กให้อยู่ตรงไหนให้ไม่ถูก

ค่ะมีโอกาสก็ไปตามกันแล้วกันเพราะอยู่ใกล้นี้เองค่ะ
หิวแต่ถ้าหิวแล้วแล้วก็อยากได้เคล็ดลับความรวยต้องรายการ
เศรษฐีป้ายแดง
ป้องน้องจ๊ะจะพาไปดูเคล็ดลับความรวยของร้านนี้นะครับ

ร้านเมืองกรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ตั้งอยู่แถวปากซอยลาดพร้าววังหินแปดสิบฮะ
เขาบอกว่าด้วยความหอมอร่อย
ของน้ำซุปฮะน้ำซุปเนี่ยรสชาติเยี่ยมจริง
แล้วปริมาณก็บอกเลยว่าชามเดียวอิ่ม
โอ้โห จริงให้เยอะอะไรขนาดนั้น
เนี่ยฮะพี่ป้องและน้องจ๊ะนะครับเข้าไปที่นี่
แล้วก็ไปเจอกับเฮียปองและเจ๊เล็กเจ้าของร้านไม่หวงสูตรนะ
คือเคยมีคนมาขอสูตรแกให้เลย
แล้วก็สอนสอนวิทยายุทธวิชาในการปรุงก๋วยเตี๋ยวไก่
ผ่านหลักสูตรมาแล้ว กว่าสามสิบคน เรียกได้ว่าได้สูตรรวยกันไปหมดแล้ว อุ้ยดี โอ้โห

โดดเด่นมากครับกับเครื่องเทศสูตรพิเศษที่เรียกได้ว่า
มีชื่อเฉพาะก็คือห้าเกลอ ห้าเกลอ
คนอื่นอาจจะใช้แค่สามแต่นี่ห้าเลยครับ

เขาบอกว่ามีเทคนิคในการตุ๋นไก่ให้เนื้อเปื่อยนิ่มกำลังดีด้วยนะ

เรียกได้ว่ามาแล้วชอบมาแล้วทานแล้วติดอกติดใจ
แต่เรื่องราวของเฮียปองและเจ๊เล็กเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ
กว่าเขาจะประสบความสำเร็จแบบนี้
มันมีที่มาที่ไปซึ่งเป็นยังไงติดตามด้วยนะครับ
จากนั้นน้องใบตองค่ะจะพาไปที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ไปที่ร้านนี้เลยอู๊ดห่อหมกปลาช่อนค่ะ
ร้านห่อหมกริมถนนที่เหมือนจะธรรมดาแต่บอกเลยไม่ธรรมดา
เพราะร้านนี้นะคะขายดิบขายดีค่ะ
วันวันหนึ่งขายได้พันกระทงอะค่ะโอ้โหแล้วที่เห็นอย่างนี้นะคะ
มีทั้งห่อหมกหัวปลาพุงปลาเนื้อปลาใบยอกะหล่ำปลีโหระพา
ทำสดใหม่วันต่อวันค่ะจุดเด่นก็คือเครื่องแกงที่ทำเองด้วยรสชาติที่เข้มข้น
เนื้อปลาช่อนเน้นเลยค่ะ นี่ดูดูเขาหั่น
หั่นกันอ ย่างนี้เลย ลูกค้าเนี่ยโอ้ติดอกติดใจขายดิบขายดีมาร่วมสามสิบปีแล้วตอนนี้ก็มีมากถึงสี่สาขานะคะ โอ้โ ฮ
ใครอยากจะเป็นเศรษฐีป้ายแดงต้องรอดูเลยค่ะเพราะพ่ออู๊ดและแม่ตูนเจ้าของร้านเนี่ยจะมาเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับให้ดูทุกขั้นตอน ครับ
แต่ก่อนที่จะเป็นอู๊ดห่อหมกปลาช่อนที่ขายดีโด่งดังแบบนี้นะคะเรื่องราวของพ่ออู๊ดก็คือ เรียกว่ามากมายเหมือนกันเคยทำมาแล้วหลายอาชีพ

ไม่ธรรมดามีคำคมที่แจ๋วจริง ได้เอาคนคนแรกเลยคนแรก อะงั้นขออ่านตามได้ไหม
ถึงไม่ใช่จักรยานแต่เธอก็น่าถีบเสมอแจ๋ว
เบื่อแล้วข้าวแรงอยากกินข้าวแกงกับเธอแจ๋ว
ความรักก็เหมือนมะม่วงถ้าเธออยากรวกก็มา แจ๋ว

เด็กแต่ละคนนี่แจ๋วสุดไปเลยนะคะ
คุณครูวัฒนยาก็เลยถ่ายคลิปน่ารักของเด็กเหล่านี้เนี่ยในช่วงพักกลางวัน
หลายคนก็อยากรู้จักหนุ่มแต่ละคนเป็นใครบ้าง

คนแรกเลยคนแรกน้องเตชินค่ะ
คนที่สองน้องอังเป่า

และคนที่สามนะน้องโอลี่
แต่ละคนเนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในโรงเรียน
เป็นตัวตัวตึง
นี่คนนี้คนที่สองน้องอังเปล่า น้องอังเปล่า
แล้วคนที่สามปิดท้ายคือน้องโอลี่
ชั้นนักเรียนชั้นปหกเป็นพี่ปหกแล้ว
ก็จะมีความเก่าแสบนิดนึง

ใครอยากจะไปดูความน่ารักของสามหนุ่มนี้
ตามไปได้ในติ๊กต๊อกของคุณครูวัฒนยานะคะ
เพื่อจะมีคำคมใหม่ให้เราได้เอามาใช้
จะได้แจ๋ว

งั้นมาดูเรื่องนี้เขาว่ากันว่า
บอกหน่อยให้เบรกนิดนึง
เพราะรถมันมาแรงจริงเลยครับ
ดู อย่างไวเลย
ก็อยากจะช่วยผู้ปกครองนั่นแหละ

แค่พูดว่าเบรกมันก็ไม่หยุดหรอกครับ
แต่สุดท้ายนะก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้นได้
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย

แต่ให้เด็กลองทำอย่างนี้ผมว่าเป็นการเสริมประสบการณ์ให้เด็กเขารู้
ว่าทางตรงนี้มันลาดชันมันเอียงนะ
เราต้องลงอย่างระมัดระวังกว่านี้จะได้ไม่เกิดความเสียหาย
เออนะทุกบทเรียนทุกประสบการณ์ชีวิตก็ล้วนแล้ว
แต่ทำให้เด็กแต่ละคนเติบโตมาอย่างแข็งแกร่ง
คุณผู้ชมด้วยนะคะติดตามกันมาตลอดส่งไลน์มาพูดคุยกัน
ปิดท้ายเราก็เลยมีภาพความน่ารักของน้องแมวอ้อนน้องลิงมาให้ดูกันค่ะ

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ